เดี๋ยวจะพาไปดูวันฮาโลวีน

ฮาโลวินนี่โอ้โหหมาหอนเลยทีเดียว

เป็นเรื่องราวของประเพณีสิบสองเป็ง
หรือว่าประเพณีปล่อยผีปล่อยเปรตนั่นเองนะครับ

ก็มีวันปล่อยผีมาอย่างช้านานแล้วไม่แพ้ชาวต่างชาติเลยครับที่เขามีวันฮาโลวีนนะครับ
อย่างทางภาคเหนือเนี่ยชาวล้านนาช่วงนี้ก็ถือว่ามันปล่อยผีประเพณีสิบสองเป็ง
เป็นประเพณีอุทิศถึงคนตายผู้ตายที่เรียกว่า สิบสอง เป็งล้านนา
คนไทยที่เป็นคนล้านนาเนี่ยก็จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับบรรพบุรุษของตนเอง
อย่างเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องที่ล่วงรับไปแล้วนะครับ
คนล้านนาเขาเชื่อว่าประเพณีสิบสองเป็งเนี่ยเป็นวันที่โยมบาลนะ
จะอนุญาตปล่อยเปรตปล่อยผีที่ไม่เคยได้รับส่วนบุญกุศลให้ออกจากนรก
ซึ่งประเพณีในแต่ละพื้นที่ก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป
จังหวัดเขาก็เรียกว่าประเพณีอุทิศหาผีตายบ้าง
ประเพณีเดือนสิบสองบ้างหรือว่าจะเรียกประเพณีปล่อยผีปล่อยเปรตบ้าง
ก็มีเหมือนกันซึ่งในภาคกลางเนี่ยเขาเรียกว่าตรุษศาสตร์
ส่วนภาคใต้เรียกว่าประเพณีชิงเปรต

ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีของคนไทยนะครับที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน
ซึ่งหาดูได้ยากแล้วล่ะในสมัยนี้นะครับ ใช่ค่ะ